มากความสามารถเธอคนนี้ทำมาแล้วทุกอย่างในวงการบันเทิง

ซูมไม่ทันทำไมเฮ้ย ต้องซูมไหมเข้าเดี่ยวไหม
กับคุณแม่นั่นก็คือสาวแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเอง
แล้วก็เธอก็นั่งแท่นเป็นนางเอกละครเองด้วยนะจ๊ะติดตามกันค่ะ
นี่คือกะจะไม่ให้เงินรั่วเงินไหลเลยใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าลงทุนเท่าไหร่ก็ยอมขาดทุนก็ยอมอยากลองทำ
ไม่หยุดที่จะเดินหน้าสร้างซีรีส์แบบอลังการงานสร้างเลยนะคะ
สำหรับผู้จัดมือใหม่คุณแม่หน่อยนวลนงที่ยกทีมกองถ่าย
พร้อมด้วยลูกสาวแก้มป่องแพนเค้กเขมมะนิดนางเอกของเรื่องนะคะ
ปักหลักถ่ายทำกันถึงสามประเทศเลยคุณ
เยอรมนีออสเตรียแล้วก็สาธารณรัฐเช็คนะคะ
ซึ่งแพนเค้กเขาก็เผยว่าการไปถ่ายทำถึงต่างประเทศ
มันก็ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างเป็นธรรมดาแหละ

สภาพดินฟ้าอากาศที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวย
แต่ทุกอย่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
และได้ซีนภาพครบตามที่ต้องการเป๊ะจ้ะ

เราก็ต้องปรับการถ่ายทำตามตามสภาพอากาศนิดนึง

แล้วก็เดินทางกันพอสมควรเหมือนกัน
แต่ว่าเราก็อยากได้ภาพที่สวยที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน

พอพอไปถ่ายทำต่างประเทศคนก็ต้องคาดหวังถึงภาพ
ถึงอะไรที่ออกมา ว่ามันจะต้องแบบ

คือคือทำงานทุกเรื่องมันก็มีอยู่แล้ว

เรื่องความรักก็แฮปปี้เช่นกันคุณค่ะ

สารวัตรหมีเขาส่งข้อความหวานออดอ้อน
ว่าฉันคิดถึงรอยยิ้มเสียงหัวเราะ
และการพูดคุยกันระหว่างทางกับเธอ

คุณเห็นหมีไหมเห็นพี่หมีไหมน่ะ

สารวัตรหมีเขาบอกว่านี่แหละเขาส่งมาเป็นกำลังใจให้กับสาวแพน
ซึ่งสาวแพนเขาก็ยอมรับเลยว่าเขินเหมือนกันเนาะ
ก็ไม่คิดเลยว่าพี่หมีเขาจะกล้าทำอะไรแบบนี้
แต่ว่าถึงความรักจะลงตัวก็ยังไร้แพลนแต่งงานนะจ๊ะ
หรือว่าอย่าตกใจนะที่เห็นลงไป
ก็คิดถึงพอพออยู่ไอ้นั่นกันเราก็แบบว่าเออจะได้
มีอะไรที่เรา เราแบบนึกถึงกันได้ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าพี่หมีจะกล้าลงแบบนี้
ไม่นึกว่าจะกล้าลงโมเมนต์อะไรแบบนี้เท่าไหร่ ความรักมันเริ่มสุกงอมจริงๆแล้วถึงเวลาแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ
แพนว่ามันคือการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่า
ว่าความเข้าใจก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด

ยังมีเรื่องอะไรที่เรายังต้องคุยกัน

แต่ปกติคู่นี้เขาไม่ค่อยแสดงความรักกันแบบในโลกโซเชียล

แต่คราวนี้มาเป็นข้อความเป็นแคปชั่นหวาน

เขาดูแบบสายเรียบร้อยแบ๊วกันน่ารักทั้งคู่
นี่ชีวิตจริงไม่ใช่ยุคพีเรียสขนาด
นั้นเขาก็ต้องแบบออนไลน์กันบ้างโซเชียลกันบ้าง

ฉันว่าก็คงมีรูปถ่ายคู่กันแต่ไม่ลงอันนี้รู้